ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีเหตุยิงกันจนคนบาดเจ็บสาหัสไปคนหนึ่ง
กลางงานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดีที่นครปฐมนะฮะ
คือแฟนเก่าเนี่ยเขาไปเจอ แฟนของเขาเนี่ย

แฟนใหม่ของฝ่ายหญิงก็เลยเข้ามาห้าม
สุดท้ายเนี่ยฝั่งของแฟนเก่าเนี่ย
คือทางทางกลุ่มคนก่อเหตุที่เป็นฝั่งของแฟนใหม่เนี่ย
บอกว่าได้ยินเสียงบอกว่าเดี๋ยวจะยิงซะเลย
อย่ามายุ่งนะฮะเขาก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงสวนใส่เข้าไปก่อน
ทำให้ฝั่งของกลุ่มผู้บาดเจ็บที่เป็นฝั่งของแฟนเก่าเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่แม่กลางงานวัดเลยนี่ฮะ
งานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดีนะครับ
เราได้คุยกับทุกฝ่ายเลยนะฮะวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

สพมนครปฐมได้รับแจ้งเหตุ

ก็มีคนเจ็บหนึ่งคนนะครับบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
คนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะฮะ

นี่อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมหนึ่งปลอก

ซองรองเท้าแตะหนึ่งคู่นะครับ
ส่วนคนก่อเหตุนี่หลบหนีจากที่เกิดเหตุไปนี่นะฮะ

ได้ไปคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ปานก็เหมือนกับคนกลาง
เป็นคนต้นเรื่องอ่าแต่จะไปว่าเธอเป็นต้นเหตุไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือ
ปานเนี่ยเขาไปงานเมื่อคืนนี้กับแฟนใหม่ของเขาแล้วแฟนเก่าเนี่ยมาเจอ ปานบอกว่าช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้
เธอมากับแฟนใหม่แล้วก็เพื่อนรวมสี่คนนะครับมาที่งานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดีนะครับ
สี่คนก็คือป่านนะฮะแล้วก็มีเดียเดียนี่อายุยี่สิบสี่เป็นแฟนใหม่ของป่านนะฮะชายหนุ่มที่เพิ่งคบหากันหนึ่งอาทิตย์
อีกคนนึงก็คือเฟิร์สอายุยี่สิบสี่ปีแล้วก็บีมนะฮะบีมนี่เป็นผู้หญิงนะฮะอายุ รวมสี่คนด้วยกัน
ก็มาเที่ยวงานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดีแล้วก็มานั่งระบายสีที่ตลาดโต้รุ่ง
ปานบอกตอนที่กำลังนั่งระบายสีอยู่เนี่ยอยู่แอลแอลนี่คือแฟนเก่าของเธอ
มาที่งานนะฮะแล้วก็มากับเบียร์เบียร์นี่คือคนเจ็บนั่นแหละครับแล้วเพื่อนอีกคนนึงชื่อเพชรนะครับ
มาถึงเนี่ยพอมาเห็นเธอมากับแฟนใหม่ก็มาหาเรื่องแล้วก็ ดึงกระชากลากถูเธอไป
ทำร้ายร่างกายเธอนะฮะไม่พอใจที่เห็นเธอมากับแฟนใหม่ ทำให้แฟนใหม่ของเธอก็คือเดีย
แล้วก็เฟิร์สเพื่อนผู้ชายที่มาด้วยกันเนี่ยพยายามเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม
แต่ว่าเบียร์เนี่ยนะที่เป็นคนเจ็บอะ ที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าของเธอเนี่ย
ไม่หยุดนะฮะสุดท้ายเฟิร์สก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่เบียร์ไป
จนบาดเจ็บสาหัสกระสุนเข้าหน้าอกขวาหนึ่งนัดเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งนัดนะฮะ
โดนไปสองนัดนะครับ หลังจากนั้นกลุ่มคนยิงก็พากันหลบหนีไป
ส่วนนี้เบียร์นะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปานบอกว่าสาเหตุคาดว่ามาจากความหึงห่วงนะครับเพราะว่ามันมีแชทหลักฐานนะฮะ
ป่านบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ส่งข้อความไปต่อว่า
แอลแฟนเก่าของเธอทันที ซึ่งในแชทเนี่ย นี่เห็นไหม
ฝั่งป่าเนี่ยโอ้โหพิมพ์ไปยาวเหยียด ว่าทำแบบนี้ทำไมอะไรยังไง
นี่ฮะ ฝั่งของแอลเขาก็ตอบกลับมาเหมือนกันแต่ป่านบอก
นี่เธอก็ยังบอกกับแอลว่า ไอ้ที่คบกันเธอไม่ได้เคยให้สถานะอะไรกับแอลเลยนะ
แล้วเนี่ยเธอมาคบกับทางฝั่งของเดียแฟนใหม่แล้วเนี่ย
ซึ่งตัวของแอลเองก็รู้เนี่ยว่าเธอเนี่ยคุยกับเดียแฟนใหม่แล้ว
หนูก็บอกว่าให้เขากลับไป ให้ดันตัวให้เขากลับไปบอก
แล้วหนูก็บอกเพื่อนเขาว่าพี่โตแล้วพี่พามันกลับไปที
เขาก็บอกอืมแต่เขาก็ไม่กลับไป
แล้วมันเหมือนว่าก็พูดพูดกับคนชื่อเดียวว่า พูดคนชื่อเดียวว่ารู้ไหมว่ามันมีผัวแล้ว

หนูก็เลยบอกว่าไหนล่ะผัวกู ไหนผัวกูคนไหน
ใช่เพราะว่าหนูก็ไม่ได้มีสถานะกันตอนนั้น
มันก็โมโหมันก็จะปีเข้าไปหาคุณชื่อเดีย
แล้วก็ลุมแต่ไม่
หึงพี่เดียด้วยหึงเราด้วยใช่ไหมพี่สุตอนนั้น
ไม่ได้รุมไอ้คนไอ้ที่มาหาเรื่องอะแฟนเก่า
ยืนอยู่กับหนูตรง ยืนอยู่กับหนูคนคนหนึ่ง

ค่ะ แล้วพักหนึ่งพี่เฟิร์สก็บอกว่าให้หยุด
หยุดไหมจะหยุดไหม ไม่หยุดยิงเลย
นี่นะฮะอันนี้ที่ทางป่านเขาเล่าให้กับคุณเนติชาว

ซึ่งหลังจากก่อเหตุมีการยิงกันแล้วเนี่ยนะฮะ

เดียนี่คือแฟนใหม่ของป่านก็อาศัยช่วงชุลมุนเนี่ย
ขับรถกระบะหลบหนีไปทางถนนมาลัยแมนนะครับ
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยไปเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่พอดีนะฮะ
ค่ะ นี่คือเขาก็แจ้งวิทยุเรื่องแจ้งเหตุ
สกัดจับคนร้ายกันอยู่แล้วนะครับ
ก็เจอก็ถูกจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ค้นรถนะฮะ
ก็คุมตัวทั้งสองคนไปที่โรงพักนะครับ

การว่าตอนที่อยู่ในงานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดีเนี่ย
กำลังนั่งระบายสีกันอยู่ในงาน มีภาพงานเมื่อคืนไหมเห็น
ก็มีภาพระบายสีอะไรกันด้วยนะฮะ อยู่อยู่กลุ่มคนเจ็บเนี่ย
ก็คือแอลนะแฟนเก่าของป่านแล้วก็ เบียร์ที่เป็นคนถูกยิง
เนี่ยก็เข้ามาหาเรื่องโดยกระชากป่านออกไปจากโต๊ะที่นั่ง
ระบายสีกันอยู่นั่นซ้ายมือเห็นไหมฮะ อ่านี่นี่คือทางฝั่งแอลเขาบอกเขา
เที่ยวงานแล้วมาเจอป่านเนี่ยแฟนเก่าเขาเนี่ยมานั่งระบาย
สีอยู่กับแฟนใหม่เขาทำใจไม่ได้ แต่อยู่ดีๆไปกระชากค่ะ
ฝ่ายหญิงออกมาแล้วมาทำร้ายเฟิร์สบอกว่าเห็นอย่างนั้นผมก็
ต้องเข้าไปห้ามกันนะเพราะว่าฝั่งของแอลกับเพื่อนเนี่ยกระชาก
ป่านไปไปตบด้วยไปกระทืบด้วย พอไปห้ามเนี่ยกลับถูกในเบียร์คนเจ็บขู่บอก
บอกผมก็ไม่รู้ว่ามีปืนหรือไม่มีปืนแต่ผมมี ผมก็เลยชักปืน

บอกว่าที่เขาคบกับป่านเนี่ยตอนที่คบกันนะป่านก็บอกว่าเลิกกับแอลไปแล้ว
แต่แอลนี่แหละยังตามรังความไม่หยุดเมื่อคืนวันเกิดเหตุ
พอแอลมาเจอที่งานเนี่ย เออผมก็พยายามจะบอกให้เขาทั้งสองคนเนี่ยคุยกันดีๆนะ
แต่ฝั่งแอลนั่นแหละพยายามหาเรื่องตลอดจนมันเกิดเหตุขึ้นจนได้

ผมต่อยกันนะ คือ

แต่มันก็มีการยิงกันเกิดขึ้นนะใช่ไหม ใช่ค่ะมันก็ต้องเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งจริงแล้วมันไม่คุ้มกันเลยนะพี่อุ๋ย แม้เขาจะบอกว่าเขาพยายามจะไปช่วยฝั่งของป่าน
ผู้หญิงที่ถูกฝั่งของคนเจ็บทำร้ายนะฮะทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับแอลนะฮะ
แอลนี่คือแฟนเก่าของป่านที่เมื่อคืนเขามาที่งานแล้วเขาบอกแม่เขามาเห็นป่านนั่งอยู่กับแฟนใหม่ระบายสีกันอยู่เนี่ย
เขาทนไม่ได้จริงๆเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ แอลเนี่ย เขายอมรับว่า เขาทำร้ายป่านจริง ทำร้ายผู้หญิงจริง ค่ะ
อ้างว่าทนไม่ไหว เพราะไปเห็นปานเนี่ยไปเห็นป่านเนี่ยนั่งอยู่กับชายอื่นนะครับ
ที่ผ่านมาแม้จะเลิกกันแล้วแต่อันนี้แอลเขาอ้างไว้อย่างนี้นะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝ่ายหญิงเขาด้วยนะ
แต่แอลเนี่ยอ้างว่าเลิกกันแล้วจริง แต่ปานยังแวะเวียนมาหาเขาเหมือนกับเหมือนกับเคยอยู่ด้วยกันเหมือนก่อนอะ
มันเลิกกันแต่ว่ายังมาหาอยู่ทุกวัน ก่อนจะออกไปที่งานเนี่ยป่านยังอยู่กับเขาที่ห้องอยู่เลย
เออแล้วป่านก็ออกไป เขาก็ไม่รู้หรอกไปไหนอะไรยังไง
พอเขาออกไปเที่ยวงานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดีเอ้าไปเห็นป่านอยู่กับเดีย
มันเป็นภาพบาดตาบาดตาบาดใจ แอลบอกผมทนไม่ไหวบันดาลโทษะ
ก็เลยไปกระชากป่านออกมา แต่ขอยืนยันว่าฝั่งผมเนี่ย อืม
ไม่มีใครพกปืนไปสักคนหนึ่ง
เรียกป้านออกมาคุยแล้วผมก็ได้ทำร้ายร่างกายป้าน
ครับแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ผมก็ตะโกนถามคนชื่อเดียวว่า
เป็นพี่พี่โมโหไหมมาเจอกันตรงเนี้ยห้าทุ่มมาเจอตรงเนี้ยตีหนึ่ง
เพิ่งแยกกันเพิ่งจะมีอะไรกันมาแล้วมาเจอแฟนตัวเองอยู่กับผู้ชายคนอื่น

แอลคือตอนนี้ป่านให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าเขาเลิกกับแอลมาประมาณปีกว่าๆแล้วแต่
แต่แต่แอลบอกว่าเพิ่งออกจากห้องมาแสดงว่าเราก็ยังคบคบไปไปมามากันอยู่
ก็ยังยังเลิกเลิกกันจริงครับแต่ว่ายังไปไปมามากันอยู่
แต่คุณก็ไปนี่ทำร้ายเขาไม่ได้บอกว่าไปตบเขาไปทั้งสามสี่สองสามทีใช่ไหม
ก็ไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เลยความฉลาดทางอารมณ์ไม่มี
ถ้าควบคุมอารมณ์ได้เรื่องมันก็จะไม่เกิดนะ
ซึ่งทางฝั่งของมือยิงเขาก็อ้างว่ามาห้ามแล้วฝั่งนี้บอกอย่ามายุ่งเดี๋ยวยิง
แต่ทางฝั่งนั้นก็พกปืนไปงานอีก

ทุกผู้ชมครับแอลบอกว่าตอนที่ป่านไปคบกับเดียเนี่ยยอมรับว่าตัวเองก็รู้
เพราะเมื่อยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยยังทักแชทไปคุยกับเดียแฟนใหม่ของป่าน
ว่ามานอนที่ห้องป่านเหรอ มาแบบไหนอะไรยังไง
อันนี้เขาก็อ้างว่าเนี่ยเขาก็แชทไปหาเดียนะแฟนใหม่ของป่าน
แต่เมื่อคืนป่านก็ยังมาหาเขาอยู่ที่ห้อง
แล้วอยู่ดีเอ้าไปเจอที่งานกับเดียอะไรอย่างนี้นะครับ
สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องทางคดีเนี่ยอาจจะรักกันจะกี่เศร้าก็กี่เศร้าก็ว่ากันไปเถอะ
มายิงกันมาตบกันอย่างนี้ไม่ได้
วันนี้ญาติของเบียร์คนเจ็บนะครับมาพบตำรวจเกี่ยวกับความคืบหน้าทางคดี
แล้วก็บอกว่าเบียร์ที่ถูกยิงไปสองนัดตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะฮะ

ตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาไปตามพฤติกรรมการก่อเหตุ
อีกสองข้อหาเป็นเรื่องของอาวุธปืน
ตำรวจแจ้งข้อหาช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดในการหลบหนี
แจ้งหนึ่งข้อหานะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐม
ได้ประกันไม่ได้ประกันอย่างไรก็ต้องไปยื่นที่ศาลเอา
แต่ฝั่งแอลก็ต้องแล้วแต่ป่านเขาละว่าว่าป่านเขาจะแจ้งความไหมที่ว่าไปกระชากเขามาแล้วไปตรงไป
ไปทำร้ายเขาอะนะใช่ไหมคะโอ้บานปลายจริงเลยไม่คุ้มกันเลยค่ะ